ดูเหตุการณ์ไฟไหม้ฮะรอบนี้ไฟลุกโชนเราเคยได้ยินทะเลเผานะฮะ
แต่ว่ารอบนี้เผาร้านอาหารทะเลครับ อ้าว
ร้านนี้เมื่อวานนี้น้ำทะเลหนุนเขาไม่เจอเลยฮะ
แต่ที่เจอคือไฟลุกโชนเหตุการณ์นี้นราซีฟู้ดเป็นร้านขายอาหารทะเล
เจ้าของอยู่ไหนยืนมองตาปริบทำอะไรไม่ได้
ทำไมไฟแรงจังอะ แรงมากฮะเหตุการณ์นี้ต้นเพลิงมาจากไหนไม่ทราบได้
แต่หลังจากเพลิงปะทุฟึบเดียวแล้วมันไหม้ด้วยความเร็วสูงจริง
เพราะร้านนี้หลังคามุงจากพอหลังคามุงจากเนี่ย
ไฟมันมาให้นึกถึงเวลาเราเผาไม้จากเผาฟาง
พลึบเดียวจริงรอบนี้เนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ไหม้วอดไปทั้งหลังเลยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครฮะ
ร้านนี้เนี่ยไม่ยับเยินเสียหายแต่เจ้าของร้านกัดฟันสู้
สู้อะไรพี่กัดฟันสู้ครับ
เจ้าของร้านบอกลูกน้องในร้านว่าเราจะสู้ต่อไป
นับถอยหลังอีกไม่กี่วันจะเข้าสู่ช่วงส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่พี่พี่คือเจ้าของร้าน
จะสร้างร้านนี้ขึ้นมาใหม่แล้วขายอาหารทะเลอีกที
ไฟไหม้รอบนี้ใครจะคาดคิดนะฮะว่าจริงแล้วเนี่ยควรจะหมดเนื้อหมดตัว
แต่เจ้าของร้านยืนกรานว่าปลายปีจะกลับมาขายอีกทีให้ได้